ไทยรัฐนิวส์โชว์ในค่ำคืนนี้นะคะคุณผู้ชมเริ่มต้นกันที่ความคืบหน้าการตรวจสอบโครงการอุทยานราชภัฏนะคะ
โดยก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยก็มีการออกแถลงการ แล้วก็เรียกร้องให้พลเอกอุดมเดชศรีตบุตร
ในฐานะประธานผู้รับผิดชอบโครงการอุทยานราชภัฏลาออกนะคะ

นายกรัฐมนตรีนั้นบอกนะคะว่าพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรนั้นมี
วิจารณญาณรู้ถูกผิดค่ะ
แล้วก็ขอให้แยกแยะเรื่องของคนใกล้ชิดที่ทำผิดด้วย
มิฉะนั้นก็คงต้องลาออกกันทั้งหมด
ส่วนทางด้านของประธานที่ทำหน้าที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงโครงการอุทยานราชภัฏของกระทรวงกลาโหม
บอกว่าไม่หนักใจในการทำหน้าที่นะคะ
โดยพร้อมที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงและให้ความยุติธรรม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ลงนามแต่งตั้ง
คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
กรณีดำเนินการก่อสร้างโครงการอุทยานราชภักษ์เรียบร้อยแล้ว
โดยมีพลเอกชายชาญช้างมงคล
รองปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นประธานคณะกรรมการ
ซึ่งไม่ได้ตั้งกรอบเวลาในการทำงาน
แต่คณะกรรมการจะดำเนินการตรวจและสืบหาข้อเท็จจริง

และจะดำเนินการตรวจสอบต่อจากคณะกรรมการตรวจสอบ
อุทยานราชภักษ์ของกองทัพบก

เพราะการดำเนินการของโครงการราชพักษ์โปร่งใสแล้ว

ก็จะดำเนินการเข้าไปตรวจสอบค่ะ

มีการใช้งบกลาง หกสิบสาม ล้านบาท
เพราะงบกลางมีไว้สนับสนุนทุกหน่วยงาน

แต่งบกลางไม่ได้อยู่ในโครงการอุทยานราชพักษ์
อาจจะเกี่ยวกับพื้นที่ที่จะสร้าง

พร้อมยืนยันว่าทางรัฐบาลให้งบกลางกับทุกหน่วยงาน
ไม่ใช่เพียงแค่เฉพาะโครงการอุทยานราชพักษ์เท่านั้น
ส่วนทางด้านพลเอกชายชาญช้างมงคล

ไม่รู้สึกหนักใจกับการรับหน้าที่ดำเนินการตรวจสอบ

รวมทั้งตรวจสอบข้อเท็จจริงให้เป็นไปอย่างยุติธรรม

กรณีการดำเนินโครงการก่อสร้างอุทยานราชพักษ

คือพลเอกชายชาญช้างมงคลเป็นประธานกรรมการ
พลเอกวิสุทธิ์นาเงินเป็นกรรมการ
พลเรือเอกกฤษดาเจริญพาณิชย์เป็นกรรมการ
พลเอกวัลลบรักษณะเป็นกรรมการ
พลโทสุวรสทิพย์มงคลเป็นกรรมการ
พลตรีกิติศักดิ์บุญสุขเป็นกรรมการ
พลตรีพนมเทพเวสารัชนันเป็นกรรมการและเลขานุการ
พันเอกธานินทุนทุสวัสดิ์เป็นผู้ช่วยเลขานุการ
และพันเอกมานะกิ่งเพชรเป็นผู้ช่วยเลขานุการค่ะ
ทางด้านนายกรัฐมนตรีนั้นย้ำนะคะว่าไม่เคยเข้าข้างหรือปกป้องใคร
และไม่สนใจข้อเรียกร้องของพักเพื่อไทยที่ให้รับผิดชอบเรื่องนี้
ส่วนข้อเรียกร้องให้พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะประธานผู้รับผิดชอบโครงการราชภัฏลาออก
เห็นว่าพลเอกอุดมเดชมีวิจารณญาณที่รู้ว่าจะทำอย่างไร
และมีกฎหมายที่สามารถดำเนินการได้อยู่
แต่เรื่องนี้บุคคลใกล้ชิดทำผิดก็ขอให้แยกแยะ
มิเช่นนั้นต้องลาออกกันทั้งหมด
ส่วนที่สตงจะเข้ามาตรวจสอบการใช้งบประมาณด้วยนั้น

ถ้าหากคณะกรรมการพบว่ามีใครกระทำผิดต้องถูกลงโทษทุกคน
ถ้างั้นต่อไปก็คนใกล้ชิดทำผิดก็ลาออกให้หมดเลย
คนในกรมคนในกระทรวงลูกน้องทำผิดลาออกให้หมด
เขามีกฎหมายเขาอยู่แล้ว
ทำไม ไม่ถามเขาแบบนี้เลยบุรดม ถามเปล่า ถามแล้วเขาว่าไง ตอบว่าไง ไปแล้วค่ะ นี่อะ
ขณะเดียวกันก็มีเสียงเรียกร้องมาจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
ซึ่งล่าสุดนายสาธิตปิตุเตชะได้โพสต์เฟซบุ๊กเรียกร้องให้พลเอกอุดมเดชศรีตบุตร
ลาออกจากตำแหน่งเพื่อแสดงสปิริตรักษาภาพลักษณ์ของรัฐบาลในยุคที่กำลังปฏิรูปประเทศ
เพราะจะทำให้พักเพื่อไทยและนปชไม่มีสิทธิ์เรียกร้อง
นำมาเป็นประเด็นโจมตีได้อีกเพื่อรอผลสอบจากหน่วยงานที่เชื่อถือได้
เช่น ปปช สตงตรวจสอบว่าผิด จึงต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดจริงจัง
ยิ่งเป็นทหารยิ่งต้องจริงจังเด็ดขาดไม่เลือกปฏิบัติ
พร้อมทั้งยืนยันว่าหวังดีและบริสุทธิ์ใจ
เพราะจะทำให้น้ำหนักของนายกประยุทธ์ในเรื่องของการปราบคอร์รัปชันยังมีพลังต่อไป